จะพาไปอีกที่หนึ่งพาลงใต้ไปกินของดีของแซ่บของอ
อร่อย ของชอบเลย ตีนไก่ ของร่อย อะไรนะ
โอ้โหต้องลงใต้เลย ตีนไก่ไก่ไก่กุ๊กกุ๊ก
ค่ะ เป็นการควบรวมผสมผสานชาวใต้และชาวอีสานอย่างลงตัว จริงๆ
ไปถามเจ้าของร้านเลยคุณกฤษดาและคุณกมลชนกสองสามีภรรยาเจ้าของร้านนั้นเล่าว่า
หลังจากที่ร้านเนี่ยเปิดให้บริการหลังจากหยุดพักในช่วงโควิดเนี่ยก็ไปคิดนะ
โอ้โห มาเป็นกรงฮะ ลักษณะเหมือนคนใต้ที่เขาชอบเลี้ยงนกกรงหัวจุก
เอ้าอารมณ์แบบนั้นเลยแต่ข้างในมันคือไก่ มีอะไรบ้างอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แต่ชื่อเมนูเนี่ยสะดุดเลยสะดุดใจเลย ชื่อว่า คือ

คือเขาจะใช้ตีนไก่นี่แหละแต่เป็นตีนไก่ตุ๋นนะตุ๋นให้นิ่มเลย
มาตำรวมกับมะละกอแล้วปรุงด้วยน้ำปลาร้าสูตรพิเศษของทางร้าน
แล้วยังมีปีกไก่ หมูยอทอดแล้วโรยด้วยเม็ดกระถิ่น

คุณดูหน้าตาของเมนูนี้ไปเมื่อสักครู่
คุณเห็นแล้วคุณจะรู้สึกว่าเออมันแปลกดี

อย่างที่บอกเสิร์ฟมาในกรงนกตามสไตล์แบบร้าน
คือกินได้หมดยกเว้นกรงนะฮะ

นอกจากนี้ทางร้านเขายังมีเมนูนี้ด้วย
ผมไปแล้วผมอยากสั่งชื่อเมนูดี
คือเมนูตำลาวสาวสุราช

จะบอกว่าแม่ผมเนี่ยก็เป็นชาวสุราชนะ

มันเป็นส้มตำอีสานไง
คือแล้วทำออกมาเข้ากับอาหารทะเลด้วย

เนี่ย กระถินไม่พอสตอก็มา อ่า

ของดีทั้งนั้นแล้วนอกเหนือจากเมนูที่อร่อยแล้วนะ

สาวชอบแล้วอยู่เนี่ยนะริมแม่น้ำตาปี

ชาวประมงพื้นบ้านของชาวสุราชอีกด้วยนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วอยากไปอยากไป
ก็ร้านคาเฟ่ปลาแดกตำบลตลาดอำเภอเมือง
จังหวัดสุราธานีไปไม่ถูกโทรไปถามเขาแล้วกัน

เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงไปจนถึงเที่ยงคืน

แบบนี้ทานเป็นมื้อเที่ยงก็ได้
มื้อเย็นแบบดินเนอร์ก็ได้มื้อค่ำมื้อดึกก็ได้